วิถีชีวิตพูดถึงภูมิปัญญา
จะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรอร่อยทาน
เชื่อว่าหลายคนตอนนี้ดูไปบางคนอาจจะเริ่มหิว
หรืออาจจะหาอะไรทานไปดูรายการของเราไปด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณนั้นยังไม่เคยลองเมนูที่เป็นภูมิปัญญาจากชาวเลต่างเหล่านี้นะ
อยากให้คุณเปิดใจแล้วไปลองดูกันค่ะว่ามันจะอร่อยเด็ดขนาดไหน
เขาว่ากันว่า รอยจังหู้
อยู่ที่อำเภอกันตังจังหวัดตรัง

ที่นี่เขามีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะ
เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวเลกันด้วย
รวมไปถึงนี่แหละอาหารพื้นถิ่นของที่นี่คุณอะไรอะคุณเห็นแบบนี้
แต่อันนี้นะคะเมนูนี้ภาษาใต้เขาเรียกว่าเหนียวหัวปลาเค็ม ดูแปลงๆนะฮะภาษาคุณ ข้าวเหนียวปลาเค็มนั่นเอง เหนียวหัวปลาเค็ม เป็นใต้ผสมสุพรรณครับ
หัวปลาเค็ม หรือข้าวเหนียวหน้ามะพร้าวที่รับประทานคู่กับปลาเค็มหลังเขียวค่ะ

ชาวบ้านที่นี่เขาจะนำข้าวเหนียวหน้ามะพร้าวที่มันมีความหอมมันหวานเนี่ยนะ

มารับประทานคู่กับปลาเค็ม

บอกเลยมันเป็นความอร่อยลงตัวที่เข้ากันมาก
คนในพื้นที่บ้านมดตะนอยเนี่ยเขาจะนิยมทานกันแบบนี้อยู่แล้ว
ส่วนใบไม้ที่เขาห่อปกติแล้วเขาจะห่อใบตองกันใช่ไหม

แต่ว่าที่นี่เขาห่อด้วยใบหูกวางค่ะ

ใช่ซึ่งสาเหตุที่ใช้ใบหูกวางก็มีเหตุผล
เพราะว่าบ้านมดตะนอยแห่งนี้นะมีต้นหูกวางเป็นจำนวนมาก

แล้วคุณรู้ไหมต้นหูกวางควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน
นั่นมันหูกระจงหรือเปล่าครับ

อันนี้ล้อเล่นแต่ว่าต้นหูกวางเนี่ยที่นั่นมันมีเยอะ
เขาก็เลยนำมาห่อข้าวเหนียวเนี่ยแทน
แล้วขายเพียงห่อละสิบบาทเท่านั้นเอง

เหมือนพวกข้าวเหนียวหน้ากุ้งหน้าปลากระฉีกอะไรแบบนี้

อันนี้เรียกว่าเมนูเคย

แต่ก่อนเคยกินเจเดี๋ยวนี้ไม่กินแล้ว

เคยเนี่ยคือกะปิเคยคือกุ้งใช่ไหมกะปิ
มันก็คือเป็นเมนูที่ทำมาจากกะปินั่นเอง
เคยหรือกะปิเขาทำเองอยู่แล้วทางภาคใต้นะคะคุณ
แล้วก็จะนำเคยหรือว่ากะปิมาผสมกับมะพร้าวขูดก่อน
สมมะพร้าวขูดแบบนี้นะมีพริกแห้งด้วยนะ
มีตะไคร้มีน้ำตาลมีเกลือด้วย
นำส่วนผสมทั้งหมดมาโขลกรวมกันในครกหิน
ตำตำให้ละเอียดเนี่ยค่ะแล้วก็นำเคยเจที่ได้
ก็คือเคยเจก็คือกะปิที่คลุกเคล้ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มาปาดทาบางด้านในของกะลามะพร้าวแบบนี้
แล้วก็นำกะลามะพร้าวนี้ไปย่างด้วยถ่านอ่อน
ย่างไฟอ่อนก็จะสามารถเก็บเมนูนี้
เอาไว้รับประทานได้นานเป็นเดือนเลยนะ
นี่มันเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ชาวประมงมักจะพบไปทาน
พกกันไปทานเวลาออกเดินเรือหลายวัน
คือมันเก็บได้นานไง ใช่ค่ะก็คือเป็นเมนูที่ทำมาจากกะปินั่นเอง
เรียกว่าเคยเจเป็นการถนอมอาหารแล้วก็จะนำอาหารไปทานได้นะคะ
และสุดท้ายเมนูขนมกันบ้างนี่คือขนมตาหยาบค่ะ
เป็นขนมที่นิยมทำกันในหมู่พี่น้องชาวไทยมุสลิมนะ
เป็นขนมโบราณที่ บอกงี้ลักษณะคล้ายกับโรตีสายไหมเห็นไหม
อันนี้คือแผ่นแป้งมันจะมีแผ่นแป้งนุ่ม
แล้วก็เอาไส้มันนะคะใส่ลงไปไส้เนี่ยจะเป็นไส้มะพร้าว
หวานที่ทำมาจากเนื้อมะพร้าวทึนทึก
แล้วก็น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลทรายแดง

แล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวอ่อนผสมอยู่ด้วย
แล้วก็ม้วนค่ะเอาแป้งแผ่นบางนุ่มเนี่ย
ม้วนไส้ม้วนม้วนม้วนเหมือนโรตีสายไหม
เห็นไหม ม้วนเหมือนห่อป่อเปี๊ยะ
ม้วนไปแบบนี้นะคะรับประทานได้เลย

ไปผัดกับอะไรอะน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลไซแดง
มะพร้าวกับน้ำตาลไงฮะ
คล้ายกับไส้ขนมโคขนมต้มเหมือนกันแบบนั้นเลยนะคะ
ใครที่อยากจะรับประทานอาหารพื้นถิ่นที่เป็นภูมิปัญญาของชาวเลนะ
ต้นตำรับแบบนี้แนะนำว่าให้ไปลองกันได้ที่บ้านมดตะนอย
ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
หรือว่าจะโทรไปสอบถามที่นี่เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะคะ
เป็นกลุ่มพัฒนาอาชีพบ้านมดตะหน่อย ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก สี่ สาม หก สอง นะคะ
น่าสนใจมากๆเลย นะคะ จริงทั้งสามอย่างที่พูดมาเนี่ยไม่เคยเห็นไม่เคย ได้ยินไม่เคย ทานด้วย หลาย เมนูนะน้ำลายไหลเลยอะไม่เคยลอง
จริงไม่เคยทานไม่เคยลองเลยเป็นเมนูแบบว่าหาทานยากมากจริงของชาวเลชาวประมงอะ
ที่เขาออกทะเลกันไปเนาะ มีโอกาสก็ติดต่อทางกลุ่มแม่บ้านไปนะคะ
แล้วก็ไปลองดูเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่และดีไม่ดีนะคุณ
ก็จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ขนมพื้นบ้านแบบนี้ไว้นานด้วย
แม่เห็นแล้วก็อยากจะทานเลยทันที หิวเลยทันทีนะ